เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่ามีพยาบาลคนหนึ่งนะคะอายุสี่สิบแปดปี
เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลภาชีจังหวัดพระนครศรีอุทิยา

หนีไปกับแฟนสาวตำรวจก็เลยปิดล้อม

วัดลาดชิดอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครสิทธิยา

แล้วก็สืบหาอาวุธในการก่อเหตุนะคะ
พอจับกลุ่มเขาจับได้เขาลงพื้นที่ไปที่สวนมะนาว
ใกล้กับทางเข้าวัดวิมลสุนทรตำบลดอกย่านางอำเภอภาชี
จุดนี้ค่ะเป็นจุดที่ในอันเนี่ย
เอามีดที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งเอาไว้เป็นมีดคัตเตอร์นะคะ
อยู่ห่างจากจุดที่เอารถไปทิ้งประมาณสามกิโลเมตร
ตอนนี้ยังไม่เจออาวุธแต่ในอันบอกว่าทิ้งตรงนี้แหละ
จุดนี้แหละตำรวจไปหาแต่ยังไม่เจอ
ซึ่งอาวุธก็จะเป็นหลักฐานสำคัญสำหรับการดำเนินคดี
ผู้ต้องหาบอกว่าเป็นคนลงมือทำจริงค่ะ
รู้จักกับผู้ตายมานานแล้วตัวเองเคยเป็นพนักงานเวรเปรย์
ที่โรงพยาบาลภาชีทำงานด้วยกันกับพยาบาลผู้เสียชีวิต

บันทึกภาพเอาไว้ได้อะค่ะ แต่ว่าในอันบอกว่า
ทรัพย์สินของผู้ตายไปด้วยนะคะ ได้สร้อยคอทองคำไปสองเส้น ครับ
แล้วสร้อยคอทองคำนี้เอาไปขายแล้วด้วยที่อำเภอผักไห่
ได้เงินมาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ก็เลยนัดกับแฟนสาวของตัวเองเนี่ย
ว่าจะหลบหนีไปจังหวัดสุพรรณบุรี แต่หนีไม่ทัน
สุดท้ายถูกจับที่อำเภอผักหายซะก่อนนะคะ ส่วนการติดตามตัวคนร้าย
ตำรวจเขาสืบสวนแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะคะ ที่โรงพยาบาลด้วย
ที่หน้าบ้านเช่าจุดที่พบศพซึ่งตำรวจเขาพบว่าเวลาประมาณ
ห้าทุ่ม ห้าสิบนาที ผู้ตายขึ้นรถออกไปกับในอันคนร้าย

ก็มารอพบลูกชายด้วยนะครับ
โดยพ่อกับแม่ของนายอันผู้ต้องหาเปิดเผยว่า
คืนวันเกิดเหตุลูกชายมาบอกว่าจะออกไปรับลูกเลี้ยงกับแฟนใหม่
แล้วก็กลับมาเวลาประมาณตีสามในสภาพเสื้อเลอะเทอะ

ที่ผ่านมาลูกชายมีปัญหาด้านการเงินมาตลอด
เงินเดือนไม่พอใช้ก็จะมาขอแม่

คนอยู่ แม่จะถามว่า

ลูกมา ตรงนี้ทางทางคุณแม่ได้คุยกับฝั่งครอบครัวของฝั่งคนตาย
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

ยืมพี่เขา อ่า อ่า อื มแล้ว

เคยรู้แค่ว่าเออเนี่ยขอไป

แฟนมีหลายคน เออแล้ว
ก็มีลูกอ่า
ใจคอเขาเป็นคนโหดร้ายอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่
เคยแสดงกิริยาที่

นี่เป็นคนเงียบๆนะ มันเงียบมาก เออแต่มันไม่
เคยมีกระด้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็
เป็นบางครั้งที่มันจะอารมณ์รุนแรง เออแต่ไม่
เคยคิดว่ามันจะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อืม ครับ

รวจก็จะพาตัว

สารภาพที่จุดเกิดเหตุเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีนะคะ
ทางตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและตำรวจภูทรภาชีจะร่วมกัน